เรื่องของแรงงานแล้วก็แคมป์คนงานก่อนนะครับ
วันนี้ที่นนทบุรีเนี่ยได้รับการเปิดเผยว่าแคมป์คนงานก่อสร้าง
เป็นแคมป์คนงานก่อสร้างอาคารรัฐสภาแห่งใหม่ของบริษัทชิโนไทย
ที่บริเวณถนนพิบูลสงครามตะบนสวนใหญ่อำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรีนะครับ
พบผู้ติดเชื้อโควิดสิบเก้า ห้าร้อยสิบห้าราย
หลังจาก ยี่สิบสอง พฤษภาคมที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่สาธารณสุขไปตรวจคัดกรองเชิงรุก
คนงานเก้าร้อยห้าสิบหกคนนะฮะพบว่าติดห้าร้อยสิบห้าคนนะฮะ
คือช่วงนี้แคมป์คนงานต่างเขาจะไปตรวจคัดกรองเชิงลุกหมด
เพราะฉะนั้นจุดต่างจะเจอมากเจอน้อยเนี่ยก็ว่ากันไป
แต่ที่นี่เนี่ยเจอถึงห้าร้อยสิบห้าคนนะครับโดยผู้ติดเชื้อแบ่งเป็นคนไทยสี่สิบ
เป็นแรงงานต่างด้าว สี่ร้อยเจ็ดสิบสอง ซึ่งใน สี่ร้อยเจ็ดสิบสอง นะครับ
เป็นชาวเมียนมาสองร้อยหกสิบห้าแล้วก็ชาวกัมพูชาสองร้อยเจ็ดนะฮะ
ช่วงบ่ายที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่ของกระทรวงสาธารณสุขก็เข้ามาดูแลพื้นที่แล้วนะครับ
มาตรการตอนนี้ก็ต้องเข้มงวดเลยนะฮะห้ามคนเข้าออกพื้นที่เลย
นำรถ มารับผู้ป่วยที่มีอาการเนี่ยไปโรงพยาบาลสนามของจังหวัดนนทบุรี
นายวิสิตประยูนสวัสดิเดชรองประหลัดเทศบาลนครนนทบุรี
วันนี้ลงพื้นที่มานะครับแล้วก็บอกว่าผู้ป่วยส่วนใหญ่ที่นี่ ยังเป็นกลุ่มสีเขียวนะครับ
ไม่มีเชื้อกลายพันธุ์นะแล้วก็ส่วนใหญ่ที่เป็นกลุ่มสีเขียวเพราะไม่มีอาการ
ตอนนี้ก็ได้ดูแลด้วยมาตรการของทางสาธารณสุขอย่างเข้มงวดแล้วนะครับ
พบผู้ป่วยคนไหนก็นำออกไปรักษาที่โรงพยาบาลสนาม
ส่วนผู้ที่อยู่ที่นี่ยังคงต้องอยู่ที่นี่ไปก่อนนะฮะตอนนี้ห้ามเข้าห้ามออกนะครับ
นี่นะฮะล่าสุดเป็นอย่างไรเนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวเราจะตรวจสอบกัน
เพราะว่า ผู้สื่อข่าวของเราเนี่ยอยู่ในพื้นที่
แต่ว่าไปฟังเสียงท่านรองประหลัดเทศบาลนครนนทบุรีก่อนนะครับ
ยอดตามที่แจ้งไปก็ตรวจไป เก้าร้อยห้าสิบหก คนนะครับเบื้องต้นประมาณ ห้าร้อย สายพันธุ์ที่พบเป็นสายพันธุ์อะไรครับ ตอนนี้ยังไม่แยกถึงขนาดนั้นแต่แต่คงไม่
ใช่เป็นที่เป็นข่าวหรอกไม่ใช่ คือเท่ากับว่าตอนนี้เราเราเราตรวจคัดกรองไปเก้าร้อยกว่าคน เจอแล้วห้าร้อยกว่าเนี่ยนะ ใช่ครับ
ห้าร้อยกว่านี่ก็คือคนที่มีเชื้อโควิด
เอาละฮะทุกผู้ชมครับเดี๋ยวเราไปตรวจสอบส
สถานการณ์ล่าสุดที่แคมป์คนงานที่นี่กัน นะฮะว่าล่าสุดเนี่ย ค่ะ
มาตรการต่างจะเป็นอย่างไรนะครับในพื้นที่ติดตามจาก รายงานสดนะฮะ
เดี๋ยวผู้สื่อข่าวของเราจะรายงานสดเข้ามา คุณนัทพงศ์เรียบสันเทียนะครับ ค่ะ
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดมาจากแคมป์คนงานที่นนทบุรีนะครับ

ครับคุณเขมสอนคุณภาคภูมิคุณผู้ชมครับ
ตอนนี้ผมอยู่ที่หน้าแคมป์คนงานก่อสร้างที่จังหวัดนนทบุรีครับ
อย่างที่ทราบข่าวกันไปแล้วนะครับว่าแคมป์แห่งนี้

จุดนี้หลังจากที่ทางเจ้าหน้าที่สาธารณสุข
ได้มีการประกาศและได้มีการเผยแพร่ข่าวว่า
มีผู้ติดเชื้อโควิดสิบเก้าสูงถึงห้าร้อยสิบห้าคนนั้นเนี่ย
ทางเจ้าหน้าที่ของแคมป์แห่งนี้
ได้มีการซีลบุคคลของเขานะครับด้วยการนำป้ายเนี่ย
มาประกาศปิดที่สังกษีทางเข้าออกแคมป์อย่างนี้ว่า
บุคคลภายนอกเนี่ยห้ามเข้าออก
แล้วก็มีการให้สั่งด้วยด้วยครับสั่งด้วยนะครับ
ว่าห้ามคนที่อยู่ด้านในเนี่ยเดินทางออกมาซื้อของ
หรือว่าเดินทางเข้าออกเพื่อเป็นการป้องกัน
ไม่ให้เชื้อโควิด สิบเก้า เนี่ยเผยแพร่กระจายออกมาสู่โลกภายนอก
ทั้งนี้เนี่ยตลอดทั้งวันที่ผ่านมาครับต้องเล่าแบบนี้ก็คือว่า
ในช่วงประมาณสักสามโมงถึงสี่โมงเย็นเนี่ย
มีรถของเจ้าหน้าที่กู้ภัยนะครับได้เดินทางมา
ที่นี่แล้วก็ขับเข้าไปด้านในนะครับ
แล้วก็ได้มีการนำผู้ป่วยที่แสดงอาการเนี่ย
นั่งรถของบริษัทเขาเนี่ย
ขึ้นเพื่อออกไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลสนาม
ทีนี้เนี่ยมีข้อมูลว่า
โรงพยาบาลสนามที่จังหวัดนนทบุรีที่จัดไว้ให้เนี่ย
สามารถรองรับผู้ป่วยได้ หนึ่งพันสี่ร้อย คน
ตอนนี้ยังไม่มีข้อมูลที่แน่ชัดนะครับว่า
จำนวนผู้ป่วยที่ออกจากแคมป์งานแห่งนี้เนี่ย
เขาถูกส่งตัวไปรักษาที่นั่นหรือว่า
นำไปกักตัวที่บริเวณแคมป์งาน
ในส่วนอื่นสาขาอื่นของที่นี่
ที่จังหวัดนทบุรีส่วนอื่นหรือไม่นะครับ
เอางี้ครับคุณผู้ชมครับเพื่อให้คุณผู้ชมเห็นภาพนะครับว่า
จุดภายในแคมป์คนงานแห่งนี้เนี่ยเดิมทีเขาอยู่ยังไง
เขามีใครอยู่กันบ้างผมมีแผนที่ซึ่งเป็นแผนที่ที่นี่นะครับ
ซึ่งผมจะให้ทีมงานของผู้ช่วยช่างภาพเนี่ยมายืนนะครับ
จุดนี้ที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยดอกจันทร์ตรงนี้ที่ผมทำไว้เนี่ย
คือบริเวณทางเข้านะครับตรงนี้เนี่ยคือจุดที่พวกเราเนี่ย
กำลังยืนรายงานสดอยู่ขนาดนี้จะเห็นว่าหลังจากที่ ผ่านประตูทางเข้าเนี่ย
ก็คือสังกษีที่ผมได้มีการยืนรายงานเนี่ย
ทีนี้เนี่ย เขาได้มีการแบ่งโซนพื้นที่เป็นสองโซนนะครับ
ก็คือมีการแบ่งครึ่งอย่างนี้เลยจุดนี้เนี่ยตอนแรกเนี่ย
เป็นจุดของแคมป์คนงานเขาจะแบ่งโซนนะครับก็คือ
เป็นแคมป์คนงานชาวไทยและที่ไม่ใช่คนไทย
บริเวณตรงนี้จะอยู่กระจายกันนะครับแต่ว่าหลังจากที่มีการติดเชื้อโควิด สิบเก้า เนี่ย
เจ้าหน้าที่เขาใช้วิธีการล็อกซิลแล้วก็มีการแบ่งแผนที่เป็นครึ่งหนึ่ง
เพื่อที่ให้คนที่อยู่ระหว่างการกักตัวแล้วก็ไม่ได้ติด
หรือว่าอยู่ในระหว่างการรอผลเนี่ยอยู่ในโซนนี้นะครับ
ส่วนคนที่ติดเชื้อโควิดสิบเก้าเนี่ยเขาให้อยู่บริเวณตรงนี้
ซึ่งก็คืออยู่หลังจากบริเวณสังกษีที่เรายืนอยู่
นี่ก็คือภาพรวมแล้วก็คือแผนการเบื้องต้นของเจ้าหน้าที่ที่นี่
ที่เขาได้มีการทำเอาไว้เป็นการชั่วคราวนะครับ
ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็ต้องอยู่ที่การหารือกับทางสาธารณสุข
ในการ คุยแผนว่าจะทำกันอย่างไรต่อไป
ได้มีการติดป้ายประกาศ
ห้ามบุคคลภายนอกเข้าออกห้ามคนในเข้าออก
แต่ว่าทางเจ้าหน้าที่ของจังหวัดเนี่ย
กำลังอยู่ระหว่างการเตรียมข้อมูลแล้วก็การออกคำสั่ง
ว่าจะมีการสั่งการอย่างไรทั้งนี้เนี่ยมีข้อมูลนะฮะว่า
เขาก็อาจจะมีการใช้โมเดลของ อพาร์ตเมนต์ที่มีการระบาดไปก่อนหน้านี้
จังหวัดนทบุรีเนี่ยที่มีการซีลแล้วก็มีการควบคุม
ไม่ให้บุคคลภายในอพาร์ทเมนต์แห่งนั้นเนี่ยออกนอกพื้นที่
เพื่อเป็นการไม่ให้กระจายออกสู่โลกภายนอกซึ่งตอนนี้ทางจังหวัด
กำลังอยู่ระหว่างการเตรียมการที่อาจจะมีการใช้แผนนั้นก็ได้
และนี่ก็คือบรรยากาศล่าสุดที่เกิดขึ้นที่นี่นะครับ
ผมณัฐพงษ์เรียบสันเทียข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากจังหวัดนนทบุรีครับ
ขอบคุณครับคุณนัทพงศ์ครับคือช่วงนี้เนี่ย
แคมป์คนงานต่างจุดโรงงานต่าง
เรามีการตรวจคัดกรองเชิงลุกกันเยอะนะฮะ ใช่ค่ะ
หลายพื้นที่ค่ะที่เป็นลักษณะของคลัสเตอร์ที่เป็นโรงงานแล้วก็มีแรงงานอยู่เป็นจำนวนมากนะคะ
ที่จังหวัดเพชรบุรีค่ะมีคลัสเตอร์โรงงานแคลคอม
คือในโรงงานแห่งนี้มีพนักงาน ห้าพัน คนได้ มีทั้งที่เป็นคนไทยแล้วก็เป็นชาวเมียนมานะคะ
ประเด็นคือมีผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ในโรงงานแห่งนี้ ตัวเลขล่าสุดเนี่ยเฉพาะในโรงงานนะคะ
หกร้อยกว่าคน อืม รวมสะสมผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ในพื้นที่ สองพันเจ็ดร้อย กว่าแล้วนะคะ
แต่มันมีปัญหาอยู่นิดนึงคือจะมีชุมชนอ่า
อยู่ใกล้กับโรงงานครับคนที่อยู่ในชุมชนบอกว่าตอนเนี้ย
กลายเป็นว่าคนชุมชนอื่นกลัวชุมชนเขาเขาออกจากพื้นที่ไปซื้อข้าวซื้อของยังไม่ได้เลย
โดนรังเกียจค่ะแล้วมันก็มีปัญหาอีกเรื่องก็คือจะมีแรงงานชาวเมียนมาที่อยู่ในโรงงานนะคะ
จริงโรงงานเขาก็จะให้แรงงานอยู่ในนั้นหมดกักตัวนะมีแรงงานบางคนที่ตรวจแล้วพบว่าติดเชื้อโควิด สิบเก้า
ไม่ยอมรอรถพยาบาลอยู่ในโรงงานเดินออกมาจากโรงงานแล้วก็เดินผ่านชุมชน
ไปรอรถนู่นหน้าปากซอย ใช่รอรถไปรับแต่คุณไม่รอ ปกติคุณนุ๊กอยู่ข้างใน
คุณเดินผ่านชุมชนแล้วชุมชนก็มีคนอยู่ไงคะ
ในชุมชนก็เลยบอกว่าโอ้โหเรื่องแบบนี้ช่วยกันหน่อยได้ไหมเขาเดือดร้อนนะคะ
เราส่งคุณจิรายุทธ์บุญชูทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปชุมชนที่ว่านี้ที่อยู่ใกล้โรงงานก็คือ
ชุมชนวัดหนองส้มค่ะตำบลสระพังอำเภอเขาย้อยนะคะ
ติดกับโรงงานแคลคอมเลยอะค่ะนายนรงคุ้มสกุลอายุห้าสิบปี
อาสาสมัครช่วยเหลือชุมชนวัดหนองส้มบอกว่าตอนนี้พื้นที่ชุมชนน่าเป็นห่วง
อยู่ติดกับโรงงานโรงงานนี้ตอนนี้ไม่ให้เข้าออกแล้วนะคะ
มีพนักงานห้าพันคนได้คุณภาคภูมิ
ป้ายทั้งภาษาไทยและภาษาต่างด้าว ใช่ค่ะเพราะมีทั้งแรงงานคนไทยและชาวเมียนมา
ทุกคนกักตัวอยู่ในโรงงานนะคะใครติดเชื้อก็จะเรียกรถพยาบาลเข้าไปรับในโรงงาน
แต่อย่างที่บอกคุณผู้ชมไปเมื่อสักครู่นี้คนในชุมชนวัดหนองส้มบอกว่า
แรงงานเมียนมาบางคนติดเชื้อโควิด สิบเก้า แต่ไม่ยอมรอรถพยาบาลอยู่ภายในโรงงาน
เดินออกมาจากโรงงานแล้วก็เดินผ่านชุมชนไปรอรถที่หน้าวัดหนองส้ม
ชาวบ้านเขาก็กังวลใจอะค่ะคือชุมชนเขาบอกว่า
เขากังวลใจจนถึงขั้นทำที่กั้นเอาไว้เลยนะคะคือบล็อกเอาไว้
ไม่ให้คนเข้าคนออกเลยค่ะยกเว้นเจ้าหน้าที่หรือคนที่นำอาหารนำสิ่งของไปช่วยเหลือ
คือตอนนี้คนในชุมชนบอกว่าอยากให้หน่วยงานภาครัฐมาช่วยเหลือหน่อยได้ไหม
หนึ่งคือเรื่องของอาหารการกินเพราะตอนนี้คนในชุมชนออกไปซื้อของในตลาดไม่ได้เลยนะคะ
กลายเป็นว่าคนในชุมชนวัดหนองส้มเหมือนกับคนอื่นรังเกียจแทบไม่มีคนคุยด้วยออกไปซื้อของนอกพื้นที่ก็ไม่ได้ค่ะ

มือถือไม่รู้จะขอความช่วยเหลือจากใครได้บ้าง
จากเรื่องอาหารเรื่องของข้าวของเครื่องใช้ส่วนตัวบางอย่าง
เขาก็ขาดแคลนเช่นพวกยา
หรือของใช้ส่วนตัวของผู้หญิงเช่นผ้าอนามัย
ตอนนี้ก็ยังขาดแคลนอยู่ค่ะ
ขาดเรื่องความรู้สำหรับคนอื่นนะครับ

แล้วก็ที่ยังขาดอยู่ก็จะเป็นเรื่อง
อันนี้คือสำหรับผู้กักตัวอย่างเดียวนะครับ
เรื่องอาหารอะไรพวกนี้มีมีมีมีไหมพี่
ชาวชุมชนเขาย้อยก็ยังจำแนกแจกจ่ายกัน อยู่นะครับ

เพราะอย่างที่บอกว่าข่าวสารก็ยังไม่ถึงผู้กักตัวเท่าที่ควรนะครับ
กักตัวบางรายก็ไม่มีไม่มีไม่มีโซเชียลสำหรับการแจ้ง
ยังที่ยังขาดสำหรับผู้เอ่อผู้กักตัวอีกอย่างก็คือเป็นพวก ยาปฏิชีวนะนะครับ นี่นะคะสิ่งที่ยังต้องการเรื่องของความช่วยเหลือส่งความช่วยเหลือไปได้นะคะ

แรงงานของบริษัทแคลคอมอิเล็กทรอนิกส์ประเทศไทยเนี่ยค่ะ
เขาก็มีการตั้งโรงพยาบาลสนามในพื้นที่ของบริษัทนะคะ
รองรับผู้ป่วยได้ สองพันสี่ร้อย เตียง
ผู้ติดเชื้อเพิ่มเนี่ยค่ะจากคลัสเตอร์แคลคอมเนี่ยหกร้อยเจ็ดสิบแปดคน
ทำให้ตัวเลขสะสมมันพุ่งสูง สองพันเจ็ดร้อยแปดสิบเก้า คน
ต้องขยายโรงพยาบาลสนามเพิ่มเติมนะคะ
ก็ใช้อาคารโรงสิบสองปรับเป็นโรงพยาบาลสนามนะคะ
ทางจังหวัดเพชรบุรีก็ย้ำไปที่พนักงานของบริษัทแคลคอมทุกคน
ต้องรายงานตัวไปยังเจ้าพนักงานควบคุมโรค
ตามคำสั่งจังหวัดเพชรบุรีที่สั่งว่าให้รายงานตัวภายในสามวัน
ก็คือตั้งแต่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่ พฤษภาคม
หมายความว่าวันนี้เป็นวันสุดท้ายที่คุณจะต้องรายงานตัวนะคะ
ถ้าคุณไม่รายงานตัวคุณฝ่าฝืนมีความผิดและถูกลงโทษนะคะ
ก็เป็นการควบคุมไม่ให้คนที่สัมผัสเสี่ยงสูงออกนอกบริเวณออกนอกพื้นที่
ก็จะได้ดูแลกันอย่างมีประสิทธิภาพในเรื่องของการป้องกันการแพร่ระบาดนะคะ
คือตอนนี้มีเจ้าหน้าที่หมุนเวียนไปคอยวัดไข้แล้วก็นำส่งอาหารน้ำดื่ม
มื้อต่อวันไปที่สถานที่กักตัวนะคะ ส่วนแรงงานที่ต้องกักตัวอยู่ในโรงงาน ครับ
ก็จะได้รับค่าจ้างนะคะได้รับค่าจ้างตามปกติอะค่ะแต่ต้องกักตัวอย่างน้อยคือสิบสี่วัน
คือเขาไม่ให้ออกอะใช่ไหมถ้าคุณไม่ติดคุณก็ต้องอยู่ในโรงงานนั่นแหละ ถูกต้อง
ถ้าคุณติดคุณก็ไปรักษาที่โรงพยาบาลสนามหรือว่าไปโรงพยาบาลถ้าเกิดอาการหนักนะฮะ ใช่ค่ะ
ในพื้นที่เขตบางกะปิที่กรุงเทพเนี่ยมีการตรวจคัดกรองเชิงรุกพื้นที่แคมป์ก่อสร้างนะครับท่านผู้ชมครับ
แคมป์ก่อสร้างที่รามคำแหงซอยเจ็ด ปรากฏว่าพบผู้ติดเชื้อเพิ่มเป็นยี่สิบสี่คน ค่ะ
ก็ตั้งสั่งซิลแคมป์ก่อสร้างเหมือนกันนะครับห้ามเข้าห้ามออกห้ามเคลื่อนย้ายนะครับ
ป้องกันการระบาดเพิ่มสำนักงานเขตบางกะปินะครับ คือได้รับรายงานว่า ผู้ที่เป็นแรงงานในแคมป์คนงานในซอยรามคำแหง
มีติดเพิ่มอีกห้าคนในวันนี้เป็นยี่สิบสี่คนนะครับจากคนงานในแคมป์ทั้งหมด
สี่ร้อยเก้าสิบหก คนนะฮะตอนนี้ก็สั่งคุมเข้ม ห้ามเคลื่อนย้ายคนงานเข้าออกจากพื้นที่
มีผลตั้งแต่ยี่สิบสามพฤษภาคมที่ผ่านมานะฮะ มีสองสามีภรรยาที่ขายของชำ
อยู่หน้าแคมป์คนงานที่ รามคำแหงซอยเจ็ดนะครับทุกผู้ชมครับเราไปคุยด้วย
มันก็ต้องเปิด กลัวอดตายมันก็กลัวนะนะฮะเพราะฉะนั้นกลัวติดมันก็กลัวติดแต่ก็ต้องทำมาหากินก็ใช้วิธีป้องกันตัวเองเอาส่วนแคมป์คนงานตรงนี้นะครับปกติก็จะมีคนคอยมาซื้อข้าวซื้อของกันอยู่เป็นประจำแต่ว่าตอนนี้เขาก็ปิดแล้วนะฮะสำหรับการเข้าออกเพราะว่ามีผู้ที่ติดโควิด สิบเก้า ตอนนี้รวม อืม